กลับมาช่วงนี้นะคะจัดให้คุณผู้ชมซะหน่อยตามคำเรียกร้องค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกไม่กล่าวกันนะคะ
ช่วงโค้งสุดท้ายของวันแห่งความหวังแบบนี้ สิบหก มีนาคม
เอาตรงเลยวันลอตเตอรี่ออกรางวัลนั่นแหละ
โค้งสุดท้ายจริงวันนี้ ค่ะพาไปดูที่แรกเลยนะคะ
ที่วัดอ่างทองพัฒนาอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรโอ้โห
เยอะทีเดียวนะคะเมื่อวานเนี่ยช่วงค่ำ
คุณผู้ชมชาวบ้านกว่าพันคนค่ะมารอดูร่างทรงแม่ตะเคียนทอง
เพื่อขอเลขเด็ดหลังจากที่เมื่อหลายวันก่อน
จะมีต้นตะเคียนใหม่มาเพิ่มอีกเจ็ดต้น
รวมกับของเก่าอีกสามต้นตอนนี้เป็นสิบต้นแล้วนะคะ
โอ้วันสต๊อปสวิตไปดูร่างทรงแล้วก็นี่ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ในงานเลยทีเดียวไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นนะคะ
พอร่างทรงทำพิธีหยดน้ำตาเทียนสักพักหนึ่ง
คุณผู้ชมค่ะเลขมันก็ปรากฏมาในบัตรดน
ชาวบ้านเขาก็เห็นเลขกันเป็นส่วนใหญ่แล้วทุกคนบอกว่าเห็นตรงกันหมดเลยนะคะ
ทั้งสี่หกสองสี่หกแล้วก็แปดห้า
นอกจากนี้ร่างทรงยังบอกด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ย คือคนที่มาทรงในร่างของมนุษย์เนี่ยนะคะ
มีอายุ เก้าร้อยสี่สิบหก ปี ส่วนเลขที่ชาวบ้านให้ความสนใจ
นอกจากบรรดากลุ่มนี้แล้วก็มีเลขแปดสอง สามเก้าเก้าศูนย์เป็นเลขป้ายทะเบียน
เทรลเลอร์ที่เคลื่อนย้ายต้นตะเคียนใหม่เจ็ดต้นขึ้นมา
เห็นอะไรก็ตีเป็นตัวเลขหมดแหละ สองสามวันนี้นะคะ
เอาบรรยากาศภายในวัดเขากรวดอำเภอเมืองราชบุรีค่ะตลอดทั้งวันคึกคักเหมือนกัน
นักเสี่ยงโชคเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบไอ้ไข่กุมารเทพ
แล้วก็จุดนี้มีกุมารอีกสององค์ชื่อพี่จุกกับพี่จันทิมา
แม้ว่าช่วงบ่ายฝนจะตกลงมาจุดนี้แต่ว่าก็ไม่ทำให้บรรดาเซียนทั้งหลายเนี่ยกลับบ้านไปนะคะ

นอกจากนี้ชาวบ้านบางส่วนเอาของเล่นต่างๆชุดทหารรูปปั้นไก่ชนเอาน้ำแดงไปถวายแก้บนเป็นจำนวนมาก
และที่บอกว่าฟีเวอร์สุดก็คือการนำป้ายไฟข้อความ รักไอ้ไข่
แบบนี้เอาไปแก้บนด้วยบอกว่าไอ้ไข่เขาชอบนะคะ
แผงลอตเตอรี่กว่าห้าสิบร้านที่จุดนี้คึกคักค่ะเพราะว่าพอคนเข้าไปกราบไหว้ขอพรใช่ไหม
ได้เลขอะไรมาก็ต้องมาหาดูซิมีในแผงไหม
เขาบอกว่าแผงที่ถูกซื้อไปส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็มีหลากหลายตัวเลขแหละ
ไม่ว่าจะเป็น แปด ห้า หก สี่ หก แปด ห้า เก้า รองลงมาที่ขายดิบขายดีเหมือนกันคือ แปด
แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะเขาบอกหมดละตอนนี้
ต่อเนื่องเลยนะคะอีกหนึ่งจุดที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ไปขอโชคขอลาบกันแบบนี้นะคะเมื่อวานคนก็ยังไปเยอะ
แม้ว่าโควิดระบาดก็ตามนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการส่องค่ะ
ส่องอ่ำน้ำมนต์ที่ศาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธซึ่งงวดนี้เลขโสรสสารตะ
มีทั้งหมดหกตัวด้วยกันคุณหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปด
ตัวเลขเหล่านี้พระอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ทำพิธีตามพิธีกรรมโบราณเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ย
นำไปเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ค่ะ ค่ะ อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณ
ไปตลอดอีกหนึ่งจุดก็ไปตลอดเหมือนกันค่ะคำชโนธบ้านดุงอุดรธานี
นักท่องเที่ยวเขาก็ไปเอาไปกราบไหว้ส่วนหนึ่ง
นักเสี่ยงโชคก็ไปกราบไหว้อีกส่วนหนึ่งไปกราบไห้จุดเดียวกัน
พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาเนี่ยนะคะคนไปกันเยอะทีเดียว
บางคนเขาก็มีการกลัวเหมือนกันนะเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
บางคนก็ใส่หน้ากากอนามัยเหมือนกันเจ้าหน้าที่เองก็หมั่นทำความสะอาดพื้นที่
โดยเฉพาะตามจุดที่ชาวบ้านชอบสัมผัสด้วยมือ
ก็คือต้นมะเดือยักษ์ด้านหลังเลยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ทั้งยังนำแก้วกระดาษมาใช้แทนกระบวยตักน้ำ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยนะคะส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ
มีจุดใหม่ให้นักท่องเที่ยวไปเสี่ยงโชค เป็นต้นชะโนดที่ถูกลมพายุ
พัดจนล้มลงขวางสะพานอันนี้มีข่าวเหมือนกันนะ
แต่สรุปสุดท้ายแล้วกลายเป็นจุดหาเลขจุดใหม่ค่ะ
คนตาดีเขาบอกว่าเห็นเลขตรงนี้ด้วยนะจากต้นชะโนธที่มันล้มลงมาเนี่ย
เห็นเป็นห้าแปดบ้างเห็นเป็นห้าสามบ้างส่วนใครที่ชอบส่องขันน้ำมนต์ก็ไปค่ะ
เห็นน้ำมนต์ขออภัยนะคะเห็นน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์
เขาบอกว่าตัวเลขมันก็ม้วนไปม้วนมาแต่มันดูแล้วคล้ายๆ หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์หก ห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งสาม
แล้วแต่ใครจะมองตัวเลขเยอะจริงค่ะ
อีกหนึ่งจุดค่ะไม่ไปไม่ได้เลยนะคะ
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมใกล้กรุงเทพ
ไปง่ายด้วยไปสะดวกด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันปรากฏว่าบรรยากาศคึกคักมาก
ชาวบ้านค่ะไปแห่ไปร่วมพิธี

เปิดโชครับทรัพย์เพื่อขอโชคขอลาบ
จากพ่อปู่ศรีสุโธพญานคราชแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมานะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
คือก่อนที่พิธีจะเริ่มเนี่ยปรากฏว่าเกิดพายุฝนกระหน่ำเลยนะ
แต่พอพิธีเสร็จปุ๊บฝนหยุดตกฟ้าก็สว่าง
สร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้าน

จนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาล่ำลือบอกว่านี่ไง

และพอเสร็จพิธีแล้วฝนก็โปรยปลายลงมาอีกครั้ง
บาง นั่นไง
เราไปถามนางสาวสมใจมะลิวัลแม่ค้าขายผลไม้บอกว่า
หลังจากร่วมพิธีก่อนหน้านี้ก็ไปซื้อลอตเตอรี่

ก็คือเคยร่วมแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ

หลังจากนี้เขาบอกว่าเขาก็เลยไปล้วงล้วงหายล้วงไข่ในหายทองคำ

เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า ศูนย์แปดห้า เนี่ยทำให้เขาถูกอีก
ได้รับโชคอีกเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
สว่างอารมณ์ที่นครปฐม
ที่วัดสว่างอารมณ์นอกจากจะไปทำพิธีเปิดรับโชคแล้ว
ล้วงไข่ในหายทองคำนี่แล้วเนี่ยนะคะ

พระเงินพระทองเขาก็นิยมไปขอโชคลาภเช่นเดียวกัน
แล้วเขาบอกมีวิธีด้วยนะคะ
คือเมื่อวานเนี้ยมีคนเอาธนบัตรไปแลกเปลี่ยนกับพระเงินพระทองพระเงินพระทอง
จุดนี้เขาจะมีการพับแบงค์เนี่ยนะคะ

ก็คือต้องเอาเงินไปแลกกับธนบัตรที่เสียบอยู่เดิม
แล้วถึงจะกางออกมาดูในนั้นมันมีตัวเลขอะไร

ครั้งนี้ผู้ที่หยิบธนบัตรไปแรกไปได้ก็คือคุณสุพศหลากชานนท์อายุห้าสิบปี
เป็นชาวราชบุรีค่ะเขาก็เปิดนะเข้าใจดีนะ
เปิดตัวเลขให้เราดูเป็นตัวเลขท้ายสามตัวบนธนบัตร
พบว่ามันคือแปดสามสองนักเสี่ยงโชคบอกโอ้ยดีจังเลย
ฉันไม่ต้องไปหยิบเองแต่ก็ได้เลขไปเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายเนี่ยนะคะเลขอย่างที่บอกไปที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้
ถูกซื้อเกลี้ยงแผงเลยภายในห้านาทีค่ะ
ไปต่อที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะคุณผู้ชมที่วัดหมอนไม้ค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเข้าไปกันเยอะไปไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนสามต้น
เขาเป็นพ่อแม่ลูกกันนะคะซึ่งเมื่อวานเนี่ยช่วงค่ำก็มีร่างทรงอายุหกสิบแปดปีค่ะ
มีการประทับทรงนะองค์ลงองค์ลงเสร็จปุ๊บองค์ที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าแม่ทิพย์เกษร
ที่เป็นตะเคียนต้นแม่พร้อมกับใบ้เลขเด็ดโดยมีการชูค่ะเอาไหนอะ
ชูค่ะชูทำสัญลักษณ์การนับเลขซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่านี่แหละ
เห็นเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นเป็นตาเดียวกันเลย
เลขที่ร่างทรงชูเนี่ยคุณผู้ชม เจ็ดหกสี่ กับ หกสี่ แล้ว ห้าห้า
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะก็เลยเขียนใส่กระดาษแปะไว้นะคะ
เดี๋ยวจะไปเสี่ยงดวงซะหน่อยทีนี้นักเสี่ยงโชคบางคนก็ส่องหาเลข
หลังจากที่เอาแป้งฝุ่นเนี่ยนี่แป้งฝุ่นไปโรยค่ะ
ไปโรยตามต้นตะเคียนแล้วก็เห็นเป็นเลข สี่ สอง ห้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า
สามห้าสามสองสามเจ็ดจ้ามาเป็นชุดเลยนะ
เอาที่วัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เนืองแน่นไปด้วยนักเสี่ยงโชค มากันเต็มไปหมดเลย มากราบไหว้ต้นตะเคียน
ขนาดใหญ่เขาบอกว่าน่าจะอายุมากกว่าร้อยปีแหละ
และที่ข้างต้นตะเคียนมีสาลาอยู่สาลารูปหล่อจำลองของไอ้ไข่กุมารเทพ
และที่บริเวณลานจุดประทัดมีคนสำเร็จไงคะ
มีคนสำเร็จดังหวังได้โชคได้ลาบไป
แก้บนด้วยการจุดประทัดแก้บนให้กับไอ้ไข่นี่แหละ
ตลอดทั้งวันเลยทำให้เสียงกึกกล้องตลอดเวลานะ
และบรรดานักเสี่ยงโชคมีนักเสี่ยงโชคอยู่รายหนึ่งค่ะ
เอาป้ายทะเบียนรถกระบะสองคัน
ที่บรรทุกรูปปั้นไก่ชนขนาดใหญ่ไก่ชนขนาดใหญ่เขาเอาไปทำอะไร
ไปถวายไปแก้บนไอ้ไข่นี่แหละ
แล้วก็บอกว่าขอพรแล้วประสบความสำเร็จโชคดี
เงินเป็นล้านเลยก็เลยเชื่อว่าเลขทะเบียนรถกระบะทั้งสองคัน

ซึ่งเลขทะเบียนรถของเขาที่เขาเอารูปปั้นไก่มาแก้บน
ก็คือ หนึ่งแปดสองสอง กับ ห้าศูนย์
ใครชอบเลขไหนไปซื้อกันได้นะคะ
อีกหนึ่งจุดค่ะวัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
นักเสี่ยงโชคทยอยไปค่ะพอยิ่งใกล้ วันที่เลขจะออกแล้วเนี่ยค่ะ
ไปขอไหว้ไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
ขุนช้างมหาเศรษฐีแม่นางสบายทิพย์ตะเคียนทอง
และเขย่าเซียมซียักษ์เซียมซียักษ์อยู่ไหนอะ
แล้วเขาบอกว่านี่ไปกันเยอะไม่กลัวเลยนะ
โควิดไม่กลัวแล้วชาวบ้านที่มาเพ่งค่ะ
มองน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ด้านหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีบอกว่า
เห็นก็เห็นเป็นตัวเลขนะตรงกับหลายที่ที่บอกก่อนหน้านี้คือสี่ห้าหกค่ะ
บอกว่าจะนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคลุ้นรับรางวัลใหญ่ขอให้ได้
ขอให้โดนรางวัลที่หนึ่งนะคะคุณปนัดดาชิวปรีชาบอกว่า
ส่วนที่สารตะเคียนทองแม่สบายทิพย์ก็มีนางวิเชียนสมอิน
นำแป้งฝุ่นค่ะไปโรยหาเลขเด็ดตรงจุดนี้เขาก็บอกว่าก็ได้เหมือนกันนะ
หกสามเห็นจังเลยอะ อ่าก็ว่ากันไปนะเอาปิดท้ายแล้ว
ปิดท้ายแล้วหลายคนเชื่อว่าน่าจะงงแล้วเนี่ยนะคะ
ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างเนี่ยนะคะปิดท้ายที่วัดสุนทรธรรมาราม
อยู่ที่บ้านโคกุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ชาวบ้านทั้งใกล้ไกลไปขอโชคขอลาบจากหายหินโบราณ
หรือว่าปู่คำที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ภายในหายหินแล้วก็ย่าทอง
หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะที่ถิงสิงสถิตอยู่ที่ท่อนตะเคียนโบราณ
โดยใช้แป้งฝุ่นแป้งหอมโรยฝ่ามือแล้วก็ลูบคลำไปบนขอนไม้
แล้วก็หายหินตามหาเลขเด็ดกันแล้วพอได้เลขแล้วก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่
เขาบอกว่าทำไมจะต้องทำแบบนี้ล่ะที่นี่มันดีเหรอ
งวดที่ผ่านมามีคนถูกรางวัลมาแล้วเขาบอกมาขอเลขที่นี่นะ
มากบ้างน้อยบ้างต่างกันไป
สำหรับผู้ที่มาขอโชคนะคะต่างก็บอกว่า
ถ้าโชคดีจะเอาเงินส่วนหนึ่งจากโชคที่ได้
มาร่วมทำบุญสร้างสาราการประเรียนของวัด
ตอนนี้เองอยู่ระหว่างดำเนินการเกาะสร้าง

ซึ่งการนำโชคมาอนุโมทนาบุญ
เขาบอกเป็นอีกทางหนึ่งนะที่ช่วยต่อโชค

เลขเด็ดที่ชาวบ้านถูๆลูบๆคลำๆและได้ไปในงวดนี้เนี่ย
เขาบอกเป็นเก้ากับห้า สองตัวจากจุดนี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม

แต่ตัวเลขเนี่ยศูนย์ถึงเก้าค่ะงงไปหมดแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะ